ท่านผู้ชมครับดูเรื่องของการทวงหนี้โหดนะครับ
มีเกิดขึ้นที่นครปฐมนะฮะ
มีกลุ่มชายชะกัน เจ็ดถึงแปด คนสวมหมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้า
บุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวท่านไปดูคลิปนะครับว่าพฤติกรรมนั้นโหดเยี่ยมขนาดไหนครับ
นี่ฮะที่คนที่บ้านเขาบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
เป็นช่วงเวลาที่มีผู้ชาย เจ็ดถึงแปด คน นั่งรถกระบะสี่ประตูสีส้มมานะฮะ
แล้วก็สวมถุงมือใส่หมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า

มือก็ถือเหล็กแป๊บถือค้อนปอนถือไม้เบสบอล
บุกเข้ามาในบ้านพักหลังหนึ่งอยู่ในตรอกหลังวัดพระปฐมเจดี
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
พอเข้าไปถึงแล้วก็ไปทุบประตูหน้าบ้าน
หน้าต่างกระจกเครื่องซักผ้าตู้เสื้อผ้า
คอมเพรสเซอร์แอร์นอกบ้านมันยังทุบจนพังอะ ตอนนั้นในบ้านมีผู้สูงอายุอยู่ด้วย
มีเด็กเล็กอยู่อีกสามคนนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นสร้างความหวาดภาวะให้กับคนที่อาศัยอยู่ที่นี่เป็นอย่างมาก
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็กลัวไปด้วยกลัวว่าไอ้กลุ่มคนพวกนี้มันจะย้อนมาอีกนะครับ
แล้วก็บอกว่ากลุ่มที่ลงมือมาทำร้ายเนี่ยเป็นกลุ่มแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบ
เละเลยเนี่ยดูสิ โอ้โห ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับเป็นหญิงวัยห้าสิบเก้าปี
บอกว่าเธอเนี่ยไปเซ็นค้ำประกันเงินกู้นอกระบบจำนวน สามหมื่น บาทให้กับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายเอ๊ะ
ในเอ๊ะเนี่ยอายุสี่สิบปี ในเอ๊ะเป็นลูกเขยของเพื่อนบ้านก็สนิทสนมกันนะ
ก็สงสารเห็นว่าลำบากเดือดร้อนเรื่องเงินต้องไปกู้เงินนอกระบบสามหมื่น
ก็เลยเซ็นค้ำประกันให้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องการชำระเงินจ่ายผ่อนอะไร
ไม่ได้เคยยุ่งเกี่ยวอะไรเลย จนกระทั่งเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
มีผู้ชายกลุ่มที่มาเมื่อคืนนี่แหละ มาห้าหกคนนั่งรถตู้สีดำมา
จำเลขทะเบียนไม่ได้มาจอดที่หน้าบ้านมาตะโกนโหกเวกโวยวายถามหานายเอ๊ะ
ค้อนปอนถือไม้เบสบอลมาด้วยเหมือนเมื่อคืนเลย คล้ายกับมาข่มขู่
พอบอกว่านายเอ๊ะไม่ได้อยู่ที่นี่ไอ้พวกนี้มันก็ขับรถออกไป
ไปสองวันก็รู้ข่าวว่านายเอ๊ะถูกกลุ่มคนร้ายอุ้มไปทำร้าย

มันบอกว่าจะไปกู้ตังค์หรือว่าจะไปทำอะไรไม่รู้จะไปขับรถหรืออะไรก็เขาก็ให้เซ็น บัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้านไปแล้วพอวันหลังเออแล้วพอเซ็นให้ไปอีกสองวันก็มีรถกระบะขับมาที่เนี่ยแล้วก็มาถ่ายรูปเออมาถ่ายรูปแล้ว
คนชื่อเอ๊ะมันก็เข้ามาในบ้านมันก็มาขอ มาขอเอกสารเราไป
ใช่ป่ะคะขอเอกสารไปมันเอาไปทำเรื่องเงินกู้
กู้เขามาสามหมื่นกู้เขามาสามหมื่นแล้วก็ส่งดอกให้
ส่งดอกให้แล้วตอนนี้พอส่งไปได้สองเดือน
พอเดือนที่สามแล้วไอ้เนี่ยมันเอาตังค์ไปทำอะไรหมด
ไปเล่นหรือไปทำอะไรหมดแล้วพอผลสุดท้าย
เขาก็ไม่ได้เอาเงินไปให้แล้วพอเดือนกันยาสิ้นเดือน
มันบอกหามาให้ภายในสองสามวันนี้แล้วผลสุดท้าย
คนชื่อเอ๊ะก็เดินอุ้มไป อ่าอันนั้นช่วงกันยานะ อืม
ที่เอ๊ะก็ถูกอุ้มไปแล้วไปกู้เงินกู้นอกระบบมาแล้ว
ไม่ใช้หนี้เขาค่ะหลังจากนั้นครับก็ผ่านไปสักพักหนึ่ง
เจ้าของบ้านบอกว่าสามวันที่ผ่านมาผู้ชายกลุ่มเดิม
ที่เคยมาเมื่อเดือนกันยาเนี่ยคราวนี้มาที่บ้านอีก
ทีนี้มาสามคนพอเห็นหน้าเจ้าของบ้าน
ก็คือคนที่เซ็นค้ำประกันให้ก็ถามหานายเอ๊ะเหมือนเดิม
แล้วก็ขู่ว่าหากอีกสามวันถ้านายเอ๊ะไม่ไปเคลียร์หนี้สิน
เดี๋ยวจะมาทุบทำลายข้าวของในบ้านให้หมดเลย
ชดใช้ให้ก็ได้อย่าทำร้ายกันเลย
กลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้ก็ไม่ฟังก็เดินทางกลับไป อืม
กระทั่งครบเวลาสามวันไอ้พวกนี้มันมาเมื่อสามวันที่แล้ว
แล้วเมื่อคืนเนี่ยครบสามวันคนร้ายเนี่ยกลับมาที่บ้านของเธอจริง
แล้วยังขู่ทิ้งท้ายไว้อีกว่าเดี๋ยวอีกสองวันจะกลับมาอีก
อยู่เขาก็มาถึงใช่ไหมก็นอนกันอยู่ตรงนี้ค่ะ

เอ๊ะมึงอยู่ไหนเราบอกฮะใครเอ๊ะเอ๊ะไม่ได้อยู่นี่เขาก็ทุบเลยเขาก็ทุบทุบทุบทุบ
เราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเราปิดประตูใช่ป่ะเขาทุบข้างนอก
แล้วเราปิดประตูเนี่ยเขาก็ทุบประตูเลย
พอทุบประตูเสร็จเขาก็ล้วงเข้าไปแล้วเขาก็เข้าไปทุบของข้างในบ้าน
นี่เมื่อคืนมันมาหาเอ๊ะอีก แล้วทุบจนเละเลย โอ้โห
มันบอกว่าเดี๋ยวอีกสองวันมาอีกอืม
เนี่ยฮะทางครอบครัวผู้เสียหายก็เลยบอกว่าต้องวอนให้ตำรวจช่วยติดตาม
จับกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้โดยเร็วแล้วครับเพราะว่าตอนนี้อยู่กันอย่างไม่มีความสุขเลยว่ะ
ระแวงมากทั้งบ้านของผู้เสียหายเองบ้านของชาวบ้านใกล้เคียงด้วย
ทั้งที่เรื่องนี้ทุกคนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย
เอ๊ะไปยืมเงินเข้ามากู้เงินเข้ามาแล้วไม่ได้ใช้อืม
เขาเซ็นค้ำก็จริงแต่ว่าต้องทำเขาขนาดนี้เลยเหรอ
บอกว่าผู้เสียหายได้มาแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วเมื่อเช้า
ได้รับรายงานเรียบร้อยแล้วเรียกผู้เสียหายมาสอบปากคำอย่างละเอียดแล้ว
ตอนนี้ได้สั่งให้ชุดสืบสวน
เร่งไล่ล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
รู้แล้วว่าคนร้ายเป็นใครมีใครเป็นผู้ร่วมขบวนการบ้าง
ตำรวจจะพยายามเร่งรัดสืบสวนติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็ว
เบื้องต้นแจ้งข้อหาไว้แล้วนะครับผู้ชายที่ปรากฏในคลิป
คือร่วมกันบุกรุกในเคหสถานเวลากลางคืน
แล้วก็อาจจะผัวพันไปถึงเรื่องของแก๊งเงินกู้ดอกเบี้ยโหด

แล้วผู้เสียหายที่ถ่ายคลิปเอาไว้ก็คือลูกสาวเจ้าของบ้าน
เมื่อสักครู่นี้เขาพยายามจะถ่ายป้ายทะเบียนรถไง
เขาก็เอากระดาษมาแปะเอาไว้แล้วเขาก็บอกว่าบ้านเขา
อยู่ห่างจากสถานีตำรวจกิโลเดียวนะ คนร้ายมันยังกล้ามาก่อเหตุแบบนี้อืม
มันก็เตรียมตัวมาเลยสวมหมวกไอ้โม่งปิดทะเบียนรถอะไรมาเลย
ใช่ไหมนะคะแต่ผมเชื่อว่าหาไม่ยากหรอกเพราะว่านครปฐมอะใช่ไหม
จังหวัดก็ไม่ได้ว่าโอ้โหพื้นที่กว้างใหญ่มากนัก
รู้อยู่แล้วว่ามีใครปล่อยเงินกู้บ้างมีกี่คนกี่เจ้าอะไรยังไง
ดูลักษณะของรถอะไรที่ใช้มาก่อเหตุเนี่ยก็รู้แล้วนะคะ